คือบางบ้านเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่เห็นอย่างนี้นะ
ผมไม่กล้ายิงปืนนะผมกลัวเสียงปืน

มีปืนเขาบอกใจมันจะใหญ่ ใจมันจะใหญ่ อ๋อจริง
ผัวทะเลาะกับเมียครับคุณผู้ชมครับ
ผัวทะเลาะกับเมียปั๊บนะฮะ
เมียถามนี่จะยิงลูกเลยเหรอ?
สิ้นเสียงนั้นนะผัวเอาปืนหันจ่อหน้าผากตัวเอง

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเป็นตึกแถวสองชั้น
เปิดเป็นร้านขายของชำเลขที่
ศูนย์ทับสี่สิบสาม ซอยขจรเนติยุทธอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
พบศพนายสมเกียจวิโมกเจริญสุขอายุห้าสิบปี
นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอนชั้นสอง

กลางหน้าผากเลยกระสุนทะลุข้างหลังด้วยนัดหนึ่ง
ข้างลำตัวเนี่ยพบปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่บนพื้น
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
นางจีรนันโตพลัยอายุสี่สิบสี่ปี

ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับสามีทะเลาะแรงแหละพี่
นะทะเลาะแรงแล้วสามีใจร้อนอะ
ใจร้อนฉุนเฉียวง่ายทะเลาะกันเป็นประจำ
ช่วงนี้นะฮะก็ทะเลาะกันบ่อย
แล้วครั้งนี้เนี่ยทะเลาะเสร็จปั๊บ
สามีเดินไปหยิบปืนในตู้เซฟเลยออกมาขู่นะฮะ
จะยิงเธอกับลูกชายเธอถามสวนกลับไปเลย
พี่พี่จะยิงลูกเลยเหรอ หมดคำพูดนี้เท่านั้นปุ้ย ค่ะ
หันก็ ปากกระบอกปืน ไม่ใช่จ่อไปข้างหน้าแล้วครับ จ่อมาที่ตัวเองโดยเฉพาะเล็งหน้าผากกด ป้ง เขาเสียชีวิตตรงนั้นเลยฮะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับก็สอบปากคำภรรยาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะเรียกไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับแล้วก็นำศพสามีไป อืม ว้าย ค่ะ